เหลือมแล้วเหลือมต่อค่ะของคุณว่าใหญ่แล้ว
นี่น่าจะใหญ่กว่าชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้

อุ้ยมาสี่ห้าเมตรได้เลยเว้ย นี่ยังไม่ถึงหลังคาแล้วหางยังอยู่ อุ้ยเขาขึ้นทำไมวะน่ะ หางอยู่มุมอยู่เลย ทีแข็งแรงมากเลยเนี่ย เอางวดนี้นะครับงวดนี้
ได้ทีคอตรงปั๊บเลยนะ หางอยู่พื้นเลย แข็งแรง

เมตรแล้วหางอยู่ตรงนี้อยู่เลย งูตัวมันเริ่มเลย

มันไม่ได้มีอะไรที่จะพันขึ้นไปด้วยนะ
มันไปแนวตรงแบบนั้นเลย

นี่คือคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเกือบห้าเมตรเห็นจะได้นะ
เพราะว่าวัดจากพื้นถึงหลังคาเนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ
มันพยายามที่จะไต่กำแพงของห้องครัวมุดหนีออกทางหลังคา
แล้วไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันด้วยเพราะกลัวว่างูเหลือมตัวนี้จะกัดเอานะคะ
ผู้โพสต์ให้ข้อมูลบอกว่ากว่ากู้ภัยจะมาถึง
งูมันก็หนีไปแล้วจับยังไม่ได้เลย
มันก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยตัวมันเองต่อไป
มันแข็งแรงเนอะ

แล้วเมื่อกี้ที่เขาพูดตัวเลขสองตัวมันหมายถึงอะไร อ๋อ บ้านเลขที่